คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะคือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูนะคะ
ดังก็เอามาแชร์เอาไว้มีคุณลุงรอปภถูกผู้ชายคนนึงทำร้ายร่างกายคือเอามีดฟัน
แล้วมันเข้าแขนเป็นแผลเย็บไปหกเข็มแต่เรื่องนี้ต้องฟังข้อมูลจากสองฝั่ง
เพราะทางรอปภก็ให้ข้อมูลมุมหนึ่งทางผู้ชายคนที่ก่อเหตุเขาก็มีคำอ้างของเขาอีกมุมหนึ่ง
แต่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เห็นไหมคะผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายวัยรุ่นคนนี้ในมือถือมีดอยู่นะคะ
มุมด้านล่างที่เป็นผู้เสียหายก็คือคุณลุงรปภนี่นี่นี่นี่โดนฟันเข้าไป ที่แขนค่ะ เป็นแผลเวอะเลยเย็บไปหกเข็ม เอา
แล้วเดินมาฟันเขาทำไม เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเดินมาฟันเขาแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นลานจอดรถเอกชนในซอยรัชดาสามสิบหกหรือว่าซอยเสือใหญ่อะค่ะ
ทำไมถึงเอามีดมาฟันรอปภดูแผลเขานะคะ แผลแบบนี้ค่ะ โอ้โห
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยที่จุดเกิดเหตุมันเป็นหอพักค่ะคุณผู้ชม
ไปเจอกับกลุ่มรอปภของหอพักแห่งนี้ วันนี้ลุงรอปภที่อยู่ในคลิปที่ให้คุณผู้ชมดูไปยังเจ็บอยู่นะคะ
เพราะว่ามีดที่ฟันเข้าไปที่แขนเป็นมีดสปาต้า

นี่ค่ะลุงก็เลยพาไปดูจุดจอดรถที่อยู่ข้างกับหอพัก
มันคือต้นเรื่องของเหตุการณ์นี้
ลุงรอปภบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปภาพเมื่อสักครู่เนี่ย
มันเกิดขึ้นตีสาม ยี่สิบหกมิถุนายน
ชายวัยรุ่นที่เป็นคนก่อเหตุเขาเอารถไปจอดหน้าลานจอดรถ

ก็เลยเดินไปดู ไม่เจอเจ้าของรถ ครับ
ก็ยืนรอเจ้าของรถอยู่พักใหญ่
เจ้าของรถที่เป็นผู้ชายวัยรุ่นนะคะเดินกลับมาที่รถของตัวเอง
ก็เลยบอกไปว่าคุณเอารถมาจอดตรงนี้ได้ยังไง
มันมีเครื่องกีดขวางอยู่นะมันจอดไม่ได้
วัยรุ่นคนนี้โวยวาย
หาว่าลุงรอปภไปล็อกล้อเขาทำไม
เนี่ยขยับไปไหนก็ไม่ได้เลย

โทรไปคุยกับที่ออฟฟิศเหมือนแบบนิติบุคคลสิ

เดินไปหยิบมีดในรถออกมาด้วยค่ะ
ลุงรอปภบอกว่าจริงแล้วที่จอดตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล

มันจะต้องเก็บเงินค่าจอดรถไงคะ
แต่ชายวัยรุ่นคนนี้มาจอดโดยที่ไม่ได้บอกใคร
ก็เลยต้องล็อกล้อเพราะว่าเขาไม่บอกอะว่า
พักที่นี่หรือเปล่ามาหาใครยังไง

ก็หวังแค่ว่าก็ให้เขามาจ่ายเงินค่าจอดอะไรแบบนี้
ก็พยายามจะพูดคุยกับเขา

เขาน่าจะรู้นะว่ามันเป็นพื้นที่ห้ามจอด

เขาควรจะรู้ว่ามันเป็นที่ห้ามจอด
แต่พอไปเตือนไปล็อกล้อไปบอกให้จ่ายค่า

กลายเป็นเอามีดในรถแล้วก็เนี่ยมาฟันรอปภแบบนี้
ก็ถามเขาว่าคุณเอารถเข้ามาจอดได้ยังไง
ถามเขาว่าคุณเอารถเข้ามาจอดได้ยังไง
ผมว่าผมก็ถามเขาเฉยคุณเอารถเข้ามาจอดได้ไง

ก็มีที่ ไอ้ กีดฝางอยู่ ต้นไม้มาตั้งกีดฝางอยู่
ผมก็บอกว่าอย่างนี้ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็โมโห
เนี่ยค่ะคุณชิวนักข่าวของเรานะคะได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มคุณผู้ชม
ภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพักตรงนี้ค่ะ
นี่ค่ะคือเป็นช่วงก่อนเกิดเหตุชายวัยรุ่นคนนี้ไปหาผู้หญิงที่หอพักฝั่งตรงกันข้าม
ช่วงเวลาประมาณตีสองยี่สิบเก้านาทีผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปที่หอพักเข้าไปทางประตูด้านหน้า
ผู้หญิงที่อาศัยอยู่ที่นี่เดินมาเปิดประตูให้แล้วก็เข้าไปข้างในพร้อมกัน
ตีสามเจ็ดนาทีผู้ก่อเหตุออกมาจากห้อง เปิดประตูของหอพัก แล้วก็กลับออกไป ครับ
แต่หลังจากนั้นไม่กี่นาทีค่ะผู้ชายคนนี้ก็กลับมาที่ห้องอีกครั้ง
ซึ่งก็ผู้หญิงเป็นคนเปิดประตูให้เหมือนเดิมก็ตอนเห็นภาพนี้ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เขาลืมอะไรหรือเปล่า ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะกลับออกไปอีกทีประมาณตีสามสิบนาทีนะคะอืมก็คือเข้าออกอยู่หลายรอบ
ตามภาพของกล้องวงจรปิดของหอพักตรงนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าช่วงท้ายคือไปมีเรื่องกับลุงรปภแล้วแน่ๆเลย
นี่นะคะ ทีมข่าวของเราก็ตามจนเจอคนก่อเหตุค่ะ ชิวเจอเนี่ยนักข่าวของเราเจอคนก่อเหตุ อ๋อเจอแล้วนะฮะ
เขาก็อยู่ซอยซอยเทิดราชันแถวดอนเมือง เจอผู้ก่อเหตุแล้วก็เจอรถของเขาด้วยที่มันเป็นต้นเรื่องที่ไปจอดในที่จอดรถนะคะ
รถคันนี้จอดอยู่หน้าบ้านเป็นกระบะสี่ประตูสีบรอนทองแต่งซิ่ง เจ้าตัวก็บอกว่าขอชี้แจงหน่อย
ก็คุยกับชิวนักข่าวของเราเลยเขาบอกว่าให้ฟังความในฝั่งเขาด้วย
เขาไปจอดรถตรงที่เกิดเหตุจริงแต่ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าห้ามจอด

ตอนนั้นลุงรอปภก็ยืนอยู่ก็เห็นเขาจอดรถทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ไม่เห็นมาพูดไม่เห็นมาห้ามเลย
พอจอดรถเดินเข้าไปในหอพักแล้วเดินออกมาอ้าวมาล็อกล้อเขาเฉย
ทำไมไม่เตือนตั้งแต่ต้นล่ะก็เห็นตั้งแต่ต้นว่าเขาไปจอด
ทำไมแบบโอ้โหปล่อยจนล็อกล้อ
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าตอนแรกก็คุยกันปกติ
ลุงรอปภนั่นแหละขึ้นมึงขึ้นกูก่อน

ก็เลยหยิบมีดในรถและทำร้ายลุงรอปภค่ะ

แต่เขาบอกว่าหลังก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยก็สำนึกผิดนะ

อยากจะขอเจรจากับคุณลุงรอปภที่ถูกทำร้าย
แต่ลูกสาวของลุงรอปภไม่ยอมคุยด้วยไม่ยอมเจรจาด้วย

พอมันเกิดเรื่องเกิดราวถูกไล่ออกจากงานเลยนะคะ
นะครับตอนแรกก็คุยกับผมบอกว่าน้าทำไมน้าล็อกล้อผมเรื่องอะไร
คือตำรวจก็ต้องนำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายมีอาวุธอะไรแบบนี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะหาหลักฐานในมุมของเขา

อีกเรื่องหนึ่งเนอะมันไม่ใช่แบบจะต้องมาจบด้วยการเอาอาวุธมาทำร้ายอะ
นี่เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนได้เลยนะฮะนี่เห็นไหมถูกไล่ออกจากงาน ถูกออกจากงาน
ผมซวยหลายต่อเลยนะแต่ก็ต้องยอมรับผลกระทำของตัวเองนะครับ